คือพนักงานเก็บขยะกำลังยืนคัดแยกขยะ
อยู่ท้ายรถขยะที่จอดอยู่ริมถนน
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งนะขับมาเลนกลางแล้วเริ่มเฉ
มาถึงเลนซ้ายกระทั่งพุ่งชนพนักงานเก็บขยะตัวนั้น
ขาขาดและเสียชีวิตนะฮะ
คุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดรถกระบะคัน
ที่ไปชนรถเก็บขยะนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือภาพมันตัดอยู่เพียงแค่นี้
เพราะหลังจากนั้นรถกระบะคันนี้ที่กำลังเฉซ้ายเฉซ้ายเข้าไปเนี่ย
แล้วก็เห็นไหมพนักงานคัดแยกขยะอยู่ข้างหลังเนี่ย
ถูกชนฮะจนขาขาดฮะ
ถูกอัดทับไปแบบนั้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามบริเวณสถานีรถไฟฟ้า
กรมฐานราบที่ สิบเอ็ด ถนนผนโยธินเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร
ช่วงก่อนถึงวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ
ตำรวจสนบางเขนได้รับแจ้งอุบัติเหตุครั้งนี้ฮะ

พบรถกระบะไททันสีดำหมายเลขทะเบียน
บใบไม้ลอลิงหกศูนย์แปดสี่พระนครสิทธิยา
คันที่มีภาพจากกล้องหน้ารถนี่แหละฮะ

สภาพด้านหน้ารถเสียหายพังยับเยินนะฮะ
ส่วนคนขับทราบชื่อก็คือนายถาวรชาวโพอายุ สี่สิบห้า ปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
เพื่อที่จะงัดจะแงะเพื่อเอาคนขับออกมา
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ

ซึ่งเป็นรถของสำนักงานเขตบางเขนนะครับ

อันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตเลย
นั่นก็คือนายบิ๊กพร้อมญาติมิตรขออภัยนายบิ๊กพร้อมมิตรญาติ
นะฮะอายุ สามสิบเอ็ด ปี สภาพขาข้างซ้ายเนี่ยขาดนะครับโดยนายบิ๊กเป็นพนักงานเก็บขยะเพิ่งจะกลับมาทำงานหลังจากหยุดไปสามวันเพราะเขาเนี่ยเจ็บขา

ก็ถูกรถกระบะคันนี้ชนอัดท้ายรถเก็บขยะ

เมื่อครอบครัวและก็ญาติของนายบิ๊กทราบข่าว

ต่างร้องไห้เสียใจอย่างหนักเลยนะครับ
ทีนี้คนขับรถขยะก็คือนายสำอางทัพทิมนาคอายุหกสิบปี

รถเก็บขยะมาจอดอยู่ข้างทางแบบนี้

กำลังไปเก็บขยะอยู่ภายในซอยครับ
ส่วนนายบิ๊กผู้ตายกำลังยืนคัดขยะ
แยกขยะอยู่บริเวณท้ายรถขยะนั่นแหละฮะ
จากนั้นรถกระบะก็พุ่งเข้าชนอย่างแรง

จนทำให้รถขยะคันใหญ่ใส่เบรกมือไว้ด้วยนะ

กำลังเก็บขยะอยู่แล้วลูกน้องไปถ่ายข้างใน

ผมนี่ลงช่วยครับมาทั้งหมดกี่คนสาม

อ่าคือคนที่เสียชีวิตจะอยู่ท้ายรถใช่ไหมครับ

รู้เพราะมันอยู่หน้ารถแรงเลยรถผมจะจอด
ผมดึงเบรกมือไว้ แต่ว่า

เนี่ยคงเมามาขับสายมาอยู่เรื่อย อ๋อก็คือเราเก็บขยะปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับผมเพราะผมจอดเก็บขยะแล้วลูกน้องเข้าไปถ่ายข้างใน
นี่นะครับถึงคราวเคราะห์จริงนะฮะ
เพราะว่านายบิ๊กผู้เสียชีวิตนะคุณนะ

หยุดไปสามวันแล้วเพิ่งจะกลับมาทำงานวันนี้
เป็นวันแรกนะฮะก็โดนรถชนจนเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ตำรวจสนบางเขนได้ประสานให้ทางโรงพยาบาลภูมิพลนะ
ทำการตรวจเลือดนายถาวรคนขับรถกระบะ
เพื่อหาปริมาณแอลกอฮอลอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
เพราะว่าคนขับรถกระบะก็อาการสาหัส
คือให้ปากคำไม่ได้แหละแต่ต้องตรวจเลือดนะครับ
เพราะว่าขณะที่กู้ภัยทำการช่วยเหลือนายถาวรออกจากรถ
ได้กลิ่นแอลกอฮอล์โชยออกมาจากตัวของนายถาวรด้วยนะฮะ

ทีนี้ต้องรอผลการตรวจอย่างชัดเจน
ก่อนแจ้งความดำเนินคดีต่อไปนะครับ